ปีเสือปีขาน

แต่เสือตัวนี้สิคุณผู้ชมนี่นี่
คนที่เขาถ่ายเอาไว้ได้เขาบอกอุ้ยขับรถไปในป่าเจอเสือวิ่งนำรถแบบนี้ตัวเป็นๆเลยค่ะ
ปีเสือก็เจอเสือตัวเป็นตัวจริงเลยคุณชนะ
วิ่งไวขนาดนี้นี่เป็นที่มาของคำว่าเสือเพ่นนะ

เป็นพื้นที่ที่อยู่บริเวณเส้นทางสายแม่สอดอุ้มผางจังหวัดตากนะคะ
พื้นที่ก็เป็นพื้นที่ป่าเขาใช่ไหมคุณ
คนที่เขาขับรถมาเนี่ยเขาเห็น
เห็นว่าเสือตัวนี้นะคะมันวิ่งอยู่นำหน้ารถเขาสักพักหนึ่งมันก็วิ่งกระโจนกลับเข้าไปในป่า
เขาก็นำคลิปนี้เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถมาโพสต์เอาไว้แล้วก็โพสต์แคปชั่นบอกสวัสดีปีเสือ
เจอเสือตัวเป็นเลยจ้า
บอกวันที่ไว้หกมกราสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแล้วก็บอกพี่กัดด้วยว่าเจอเส้นทางไหน
นี่บอกว่าละเอียดเลยนั่นน่ะเห็นไหมเส้นทางกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามบวกบวกแปด
บอกเวลาอีกต่างหากเจ็ดโมงครึ่งคุณดูแล้วกัน
แบบละเอียดจริง
แต่แต่คุณเจอแบบนี้คุณคิดว่ายังไงล่ะ

แต่คุณไม่มองในแง่ของเรื่องของความโชคดีบ้างเหรอคะ
ไม่ส่วนใหญ่ผมจะตายที่เสือตลอดเลย
แต่ถ้าเป็นที่น้ำเต้าอะไรอย่างนี้จะมีบ้าง
เรียกว่าคุณจะตายตรงนี้แหละค่ะเพราะว่าตำรวจจะมาแล้วอะค่ะ

แต่ถ้าลงที่เสือส่วนใหญ่ผมจำชื่นใจเลยส่วนใหญ่ตายที่เสือตลอดเลย

แต่เจ้าของคลิปเขาเชื่อไงว่ารถของเขางวดนี้จะมา

ก็บอกอ่านตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงหรือจะบอกวันที่เวลาก็บอกไปหมดแล้ว
เรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชมนะไม่รู้หรอกใครจะมาให้โชคอะไรยังไงแต่ที่นี่ครับ